ช่วงนี้มาเติมพลังหาอะไรรับประทานกันนะคะ
สำหรับช่วงนี้ถ้าพูดถึงขนมหวาน
ที่ได้รับความนิยมฤดูการนี้เลยก็ต้องข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ

พาไปชิมข้าวเหนียวมูลเจ้าดังที่นุ่มหวานมันกำลังดี

ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกสีเหลืองทอง
รสชาติหวานฉ่ำเนื้อแน่นเต็มคำกำลังดี
ทานคู่กันกับข้าวเหนียวมูลที่ผสมผสานอย่างกลมกล่อม
ราดด้วยน้ำกะทิเข้มข้นหอมมัน
โรยหน้าด้วยถั่วทองเพิ่มอรรถรสยามเคี้ยวกรุบ
หอมหวานมันอร่อยเด็ดถึงใจจริงค่ะ
ร้านข้าวเหนียวมูลแม่วารีที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องข้าวเหนียวมูล
ที่มีกลิ่นหอมเนื้อแน่นเหนียวหนึบ
จากข้าวเหนียวมูลสีขาวแล้วก็ยังมีข้าวเหนียวมูลใบเตย
สีเขียวสดเม็ดข้าวใสขึ้นเงาหอมกลิ่นใบเตย
รสชาติหอมหวาน เนื้อข้าวเหนียวนุ่มละมุนลิ้นเป็นที่สุดค่ะ
ส่วนข้าวเหนียวมูลสีดำบอกเลยว่าทั้งนุ่มทั้งหนึบ
และกรุบกรอบไปพร้อมๆกัน
ความอร่อยเด็ดของข้าวเหนียวมูลเจ้านี้อยู่ที่ขั้นตอนในการทำ
พิถีพิถันตั้งแต่การเลือกใช้วัตถุดิบ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหอมที่สั่งเป็นพิเศษจากจังหวัดเชียงราย
ต้องนำมาขัดแห้งกับสารส้มเพื่อให้เกิดความเงา
แล้วจึงนำมามูลกับเกลือกะทิและน้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติแสนละมุน
สำหรับกะทิที่ใช้ก็ต้องเป็นมะพร้าวแก่
นำมาคันเพื่อให้ได้น้ำกะทิที่เข้มข้น
และต้องคันกันสดทุกวันไม่มีค้างคืนนะคะ
ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้ก็ต้องคัดสรรมาแต่ลูกโต
รสชาติหวานฉ่ำชื่นใจยำได้ลิ้มรส
คือทางร้านเรานี่จะต้องคัดสรรวัตถุดิบ

ตัวข้าวเหนียวตัวมะพร้าว แล้วก็วิธีการทำ
แล้วก็ต้องคัดว่าเอาเบอร์คัดพิเศษ
เพราะว่าข้าวคัดพิเศษนี้มันจะ ไม่มีผสมข้าวเจ้า

ถึงจะให้ตัวข้าวเหนียวเราสวย ขาว อร่อย
ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้สั่งแบบพร้อมทานราคากล่องละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
หรือจะซื้อแยกข้าวเหนียวมูลสีขาวกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ข้าวเหนียวมูลใบเตยและข้าวเหนียวมูลสีดำกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้มีหลายราคา
เริ่มต้นตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของมะม่วงค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันมีลูกค้าจำนวนมากทั้งไทยและต่างชาติ
แวะเวียนมาลิ้มชิมรสความอร่อยอย่างไม่ขาดสาย

แสดงว่ามาทุกปีเลยใช่ไหม ใช่

เพราะว่ามะม่วงของเขาจะหวาน
ฤดูนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ข้าวเหนียวมะม่วงจะ
อร่อยหอมหวาน รสชาติรสลงตัวมากที่สุดนะคะ ว่าแล้วก็อย่าลืมไปลิ้มรสความอร่อยกัน ที่ร้านข้าวเหนียวมูลแม่วารี
ซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า ทองหล่อ เปิดบริการตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ พิมรจิต เอื้อวงชัย รายงาน